เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ต้องถามอย่างเดียวว่า

พี่พี่รู้จักคำว่าเชือกไหมครับ
เชือก เชือกก็เอาไม่อยู่แล้วครับพี่ จริง อะเนี่ย โอ้โห มัน ยังไงเนี่ย
ผมเข้าใจนะรถกระบะคันนี้เขาขนของถูกไหม ขนมาเยอะเลยค่ะ
มาเยอะแหละครับแล้วก็อาจมีเขาเรียกว่าอะไรแลนด์เหรอ
ค่ะเป็นผ้าถ้าเป็นผ้าเขียวเนอะอันนี้มันเป็นผ้าอีกแบบ
น้ำเงินก็เป็นผ้าใบก็ได้เพื่อที่จะมาคลุมเอาไว้
เข้าใจเลยครับค่ะแต่อย่างนี้ครับเป็นไปได้เชือกหรือ
ไอ้ที่เป็นเป็นยางยืดอะไอ้ที่มันมีตะขอ สำหรับเกี่ยวนะ
แล้วก็โยง ดึงเลยแล้วเกี่ยวเอาไว้ทุกอย่างมันจะอยู่ครบ
แล้วก็เกี่ยวคนไปด้วยคนจะได้ไม่ล่วง เฮ้ย คุณขาคนก็ไปนั่งข้างในสิ
คนต้องไปนั่งข้างในส่วนนี้เหมือนกับว่าไม่มีที่จะนั่งแล้วเหรอ
หรือจะเอาคนมาไว้ตรงนี้เพื่อกดของให้อยู่
ถ้าคุณคิดแบบนั้นผมว่ามันเป็นการเสี่ยงอันตรายอย่างมากนะครับ
ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ โอ้โหขับเร็วแบบนั้น
คุณไม่กลัวตายเหรอครับผมพูดจริงใช่ไหมตกลงมามันไม่คุ้มหรอกนะครับ
มันคือชีวิตและทรัพย์สินนะคะ เอางี้ละกันแนะนำนะฮะ อย่างแรก
เอาเชือกหรือไอ้ยังยืดที่มีขอเกี่ยวเกี่ยวเอาไว้เลย ล็อกดีกว่า
ให้มันมิดชิดนะแล้วคนไปอยู่ในรถครับถ้าในรถเต็มไม่ต้องไป
หาวิธีอื่น ใช่ถ้าไปแล้วมันมีปัญหาไปแล้วจะเกิดอุบัติเหตุจะไปทำไม
ถูกไหม ค่ะค่ะพูดตรงนี้คือเป็นห่วงเป็นใหญ่และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นไม่ใช่เรื่องของความปลอดภัยอย่างเดียว
กฎหมายขนส่ง เออยิ่งเวลาขนของแบบนี้ใช่มันต้องปิดให้มิดชิดนะ
ผู้โดยสารก็ต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัยครับอะ

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ